แต่ก่อนจะไปลุ้นเก้าอี้นายกรัฐมนตรีต้องลุ้นเก้าอี้นี้ก่อนค่ะนี่ดูเดือดไม่แพ้กันพรุ่งนี้แล้วนะ
ใช่ค่ะสำหรับศึกชิงเก้าอี้หัวหน้าพักประชาธิปัตย์นะคะ
นี่มีแก่นำพักหลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้กันเยอะแล้วอะค่ะ
คุณชวนหลีกภัยสสบัญชีรายชื่อพักประชาธิปัตย์แล้วก็อดีตหัวหน้าพัก
ก็ออกมาบอกนะคะว่ายังไม่อยากพูดอะไรมากเพราะมันก็ถือว่ายังมีการแข่งขันกันอยู่
ถ้าพูดไปก่อนเดี๋ยวจะไม่เหมาะสมเพราะก็ยังไม่รู้ว่าใครจะสมัครไม่สมัครบ้าง
ยิ่งพักแพ้เลือกตั้งยับเยินขนาดนี้คนที่รักพักก็ห่วงใยมาก
คิดว่าน่าจะใช้เหตุการณ์นี้แหละมาฟื้นพักเลือกคนที่เหมาะสมมาเป็นผู้นำ
คุณชวนยืนยันว่าไม่ว่าพักจะขึ้นหรือลงก็จะอยู่กับพักไม่ไปไหนทั้งสิ้น
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เองก็มีคนมาชวนไปตั้งพักเหมือนกันนะ
แต่คุณชวนบอกเขาแน่วแน่เขาจะอยู่กับประชาธิปัตย์ไม่วอกแวกไปไหน
คนที่จะมาเป็นผู้นำพักเนี่ยต้องมีความคิดที่ก้าวไกลคิดก้าวหน้า
ต้องรู้ว่ามีอดีตมีปัจจุบันและมีอนาคตและมีพื้นฐานเกียรติประวัติน่าเชื่อถือแค่ไหน
ต้องไล่ย้อนประวัติกลับกันไปด้วยนะไม่ได้ดูแค่ผลงานที่ซึ่งซึ่งหน้าหรือว่าไม่กี่ปีนี้เท่านั้น
หลายคนที่ออกจากพักไปคุณชวนบอกเสียดายเพราะก็ทำประโยชน์มาเยอะ
หวังว่าหัวหน้าพักคนใหม่จะมาทำงานเพื่อประโยชน์ของบ้านเมือง
ไม่ใช่เพื่อต้องการเป็นรัฐบาลอย่างเดียว
เพราะประชาธิปัตย์เองเป็นได้ทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้าน
ไม่ได้คิดแต่ว่าจะเป็นรัฐบาลในทุกยุคทุกสมัย

พรรคก็ต้องรับกรรมไป เอ๊ะ หมายถึงใคร
คุณกรจาติกาวนิษฐ์อดีตหัวหน้าพักชาติพัฒนากล้า
ก็โพสต์เฟซบุ๊กนะคะบอกผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
กับการเลือกหัวหน้าคนใหม่ของประชาธิปัตย์เลยนะ
คือเมื่อวานมันมีรายชื่อว่าคุณกรเป็นหนึ่งในแคนดิเดตไง
คนก็งงว่าเอ้ายังไงไปยังไงมายังไง
เขาบอกผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยแต่ยอมรับว่าแอบเชียร์อยู่เพราะก็เป็นพักเก่า
ในฐานะอดีตลูกพักก็อยากเห็นพักกลับมาเป็นผู้นำทางสังคมอีกครั้ง
เพราะประชาชนจะได้ประโยชน์จากการที่ประเทศมีพรรคแนวอนุรักษ์นิยมแบบก้าวหน้าค่ะ
พรุ่งนี้ก็รอลุ้นกันหน่อยแล้วกันนะคะว่าใครจะเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนต่อไปครับ